อีกหนึ่งกรณีค่ะเป็นกรณีที่สาวพยาว
ใบหน้านี่บาดแผลค่อนข้างฟกช้ำ
บอกว่าบาดแผลนี้ได้มาจากการที่ถูกผู้ชายคนหนึ่ง

หลังจากที่เธอไปรอพี่สาวอยู่ที่หน้าห้องเช่า

สามารถจับกลุ่มตัวผู้ชายคนนี้ได้แล้วนะคะ
มาดูเรื่องราวของผู้หญิงคนนี้กันก่อนนะคะอายุยี่สิบปีเท่านั้นเอง
เดินทางไปแจ้งความกับพันธ์ตำรวจโทอเนกบางวัน
รองผู้กำกับการสอบสวนสถานีตำรวจภูทรเมืองพยาว
บอกว่าหนึ่งมกราคมที่ผ่านมาประมาณตีหนึ่งถึงตีสองนี่แหละ
หลังจากกลับจากสถานบันเทิงแห่งหนึ่ง
และเธอกำลังจะไปรับพี่สาวที่ห้องพักในตัวเมืองพยาว
เมื่อไปถึงห้องพักของพี่สาวก็เลยจอดรถอยู่ที่ด้านหน้าห้อง
ในขณะที่จอดอยู่มีผู้ชายคนหนึ่งนะคะทราบชื่อภายหลังแล้วนะ
คือนายสันติเดินออกมามองไปที่มือมีมีดปลายแหลมอยู่
หลังจากนั้นตรงมาที่เธอค่ะล็อกคอเอาไว้และเอามีดปลายแหลมจี้
จากนั้นลากเธอลงจากรถไปทำร้ายร่างกาย
ทีนี้ตำรวจมาถึงพอดีนะคะช่วยเหลือจับกลุ่มตัวไว้ได้
นายสันตินามสกุลพรมพิลาอายุ ยี่สิบสอง ปีเป็นชาวจังหวัดหนองคาย
ตำรวจควบคุมตัวไปที่สถานีตำรวจภูทรเมืองพยาว
แต่ว่ายังไม่สามารถสอบสวนได้นะคะ
เพราะว่านายสันติมีลักษณะคล้ายกับคนเมา

ผู้หญิงคนนี้เล่าให้ฟังบอกว่าพี่สาวได้ยินเสียงของเธอ
ได้ยินเสียงกรีดร้องได้ยินเสียงขอความช่วยเหลือ
ก็เลยรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาช่วยเหลือไว้ได้ทันค่ะ ครับ น้องขับรถเข้าไป
จอดรถหน้าห้องปีนอกปีนอกบอกว่ารอแป๊บนึงแล้วก็ไอ้ห้องข้างๆห้องของคนตีจะจะคงขืนน้องเนี่ย

คืออ้อมอ้อมจากหน้ารถน้องมา
แล้วมาล็อกคอกับถือมีดด้ามปลายแหลมมา
แล้วปีน้องก็วิ่งวิ่งหนีไป
แล้วก็เหมือนเขาสงบสติอารมณ์ได้แล้วเขาใจเย็นไปสักพักหนึ่ง
น้องก็ขอปีเขาว่า ปีเจ้าน้องน้องขอโทษแตนปีน้องได้ก่อ
ถ้าปีน้องยังอย่างผิดไปน้องก็บ่ฮู้เกิดมาแค่ครั้งแรกแค่จะมาฮับปีไปแอ่ว
แล้วเขาก็บอกว่าไม่ได้อะ มามาทำอะไรแบบนี้มันไม่ได้อะต้องคุยกันก่อน
แล้วพี่เขาก็เหมือนซับสวิตช์ไฟ สวัสดีค่ะ ปิดเปิดปิดเปิดเหมือนเล่นไฟอะเจ้า
แล้วก็ เดินมาลากน้องลงรถ ไป ทำร้ายน้องไอ้เจ้าตี ข้างห้อง
ตามตัวท่อนบนนะเจ้าเพราะว่าท่อนล่างต้องใส่กางเกงยีนขายาวมันช่วยได้
คือมีช่ำแล้วก็ปากแตก
ปากบวมแล้วก็หน้าผากโหน
ช้ำตามตัวเนี่ยเจ้าตัวแดงคอแดงหมดเลย
ครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่มันจับตัวได้แล้วเนาะครับ
จับได้ตอนที่เกิดเหตุเจ้า ตำรวจไปเจอพอดีเจ้า
แล้วนอกจากเอาเรื่องจะได้มั้งครับผม
คิดว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเหมือนกันเนาะ
เพราะว่าถ้าตำรวจไปประตันนอกก็ตายอะ
ก็ขอบคุณตำรวจเนอะจับได้เวย

สาวคนนี้บอกว่าน้องอาจจะตายก็ได้
อาจจะตายนะเพราะว่าถูกทำร้ายเนี่ยนะฮะ
ลากไปทำร้ายที่ข้างห้องเช่านะคะ
แต่ว่าตำรวจทำงานได้เร็วมากค่ะ

วันนี้ก็ฝากขังนะคะที่เรือนจำจังหวัดพยาวค่ะ
ทำร้ายร่างกายและเสพยาเสพติด
ขณะที่ผู้ต้องหายอมรับข้อหาเสพยาเสพติด
แต่เขาไม่ยอมรับข้อหาพยายามข่มขืนนะ
ซึ่งตำรวจจะสอบสวนหาพยานหลักฐาน